ถ้าย้อนไปเรื่องของทุนจีนสีเทาบ่อนพนันออนไลน์อะไรต่าง
ค่ะ แล้วก็ไปไล่ตามตรวจสอบตามจับอะไรกันต่อเนี่ยนะฮะ อืม
และถ้าย้อนไปในช่วงเวลาของการเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติ
ถ้าท่านผู้ชมจำได้ คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เคยบุกไปหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ใช่
ตอนแรกไปตั้งโต๊ะรอก่อนรอนายก

วันนี้คุณชูวิทย์บุกมาแถวหน้าธรรมเนียบรัฐบาล

ใช่เมื่อกี้เข้ามาสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วย

เสือเพิ่งซื้อด้วยนะเมื่อกี้ยังเห็นป้ายราคาอยู่เลย

อ่ามาครบอะค่ะนี่โต๊ะแดงเจ้าประจำ
นี่ถ้าไปที่ไว้บอร์ดตรงนั้นแล้วมีอรัชพรอีกคนนึงนี่

คุณชูวิทย์บอกว่าถ้าจำได้เนี่ย
ก็บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรี
เคยบอกผมว่าถ้ามีอะไรให้มาบอกนะชูวิทย

โดยเฉพาะเรื่องการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของ
การทุจริตการปราบ

ทุนจีนสีเทาต่างมันยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เลย
ทำไมวันนี้ยังไม่สามารถจัดการอะไรได้

พร้อมกับสวมบทหมอดูตรวจดวงชะตาบ้านเมืองด้วย
มีหน้าเอาเสือมาเพื่อการนี้ นี่นะฮะพร็อพนี่มาเต็มนะฮะ
เสือแว่นขยายกระดานไว้บอร์ดนะฮะสวมบทหมอดูก่อนเลยนะฮะ
แถวด้านหน้าสำนักงานคณะกรรมการราชการพลเรือนนะครับทุกผู้ชมครับ
เอ้านี่หมอดูชูวิทย์ว่ายังไงบ้าง คุณชูวิทย์บอกว่าแบบนี้ครับ
บ้านเมืองขณะนี้มาถึงกะลียุคแล้ว มีการทุจริตในแวดวงราชการและนักการเมืองเยอะแยะไปหมด
คุณชูวิทย์บอกเคยเปิดโปรงเรื่องเว็บพนันไปจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ยังไม่มีใครสามารถจัดการอะไรได้ เพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวว่า
ภาคประชาชนคงต้องพึ่งตัวเองเพราะการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นเนี่ย
อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เกมที่มาหลอกลวงประชาชน
ถ้าเป็นประชาธิปไตยจริงต้องกล้าบอกว่าพักไหนจะรวมกับใครอะไรยังไง
ประชาชนจะได้เลือกถูกพักการเมืองต้องมีสัจจะ
ประชาชนจะได้จดเอาไว้เลยคุณชูวิทย์บอก
หากพักไหนตะบัดสัตว์เมื่อไหร่เนี่ยพักนั้นจะได้รับชะตากรรมกันไป
เมื่อกี้คุณชูวิทย์เขาเขียนเอาไว้ใช่ไหมว่าพักไหนควรจะรวมกับใครต้องบอกอะไรยังไง

เออเออเออเดี๋ยวขอดูสูตรคุณชูวิทย์หน่อยดีกว่า

ชะตาดับชะตาสีเทาชะตาคันชะตามัวเหรอชะตาค้าน

คุณชูวิทย์บอกว่า ประเด็นหนึ่งที่มาในวันนี้เนี่ย
ต้องการมาร้องเรียนเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการคอลลับชั่นนะฮะ
ตั้งแต่เรื่องเล็กไปถึงเรื่องใหญ่

อย่างเช่นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ตอนนี้เนี่ยวางขายก็ผิดสูบก็ผิด

ล้วนแต่นำมาซึ่งเรื่องที่ต้องไปเสียเงิน
หมายถึงประชาชนต้องเสียเงินให้กับเจ้าหน้าที่

เอานี่จะมีใครแจ้งความคุณชูวิทย์ไหมเนี่ย

การทุจริตภายในกรมอุทยานแห่งชาติทัพลานนี่
ที่ควรลดขนาดอุทยาน
เพราะจะทำให้ได้ที่ดินกว่าสองแสนไร่ที่ต้องหายไปเนี่ย

แล้วก็ระบุว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมโดยพื้นที่รอบอุทยาน
ยังมีทั้งรีสอร์ทที่ดินชาวบ้านและที่ดินสอปกรนะฮะ
มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคุณชูวิทย์บอกขอเปิดเผยหน่อยวันนี้
โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ
คุณชูวิทย์อ้างว่ามีเรื่องทุจริตเป็นหลักหมื่นล้าน
ซึ่งคอรมอเตรียมจะอนุมัติ
พร้อมกับเปิดไทม์ไลน์ระบุว่ามีการทุจริตโครงการรถไฟฟ้าห้าสถานี
เปลี่ยนแปลงรูปแบบเปลี่ยนจากการจ่ายเงินคืนให้รัฐ เจ็ดพัน ล้าน
เปลี่ยนเป็นให้รัฐจ่ายเจ็ดหมื่นล้าน
นี่คุณชูวิทย์บอกอันนี้คือสถานีโกง
มีสถานีทุจริตร้องสารปกครองสารชั้นต้นไม่ให้เปลี่ยนหลักเกณฑ์
และศาลสูงสุดยังไม่ออกแต่รู้มาว่าที่ประชุมใหญ่มีมติแล้ว ยี่สิบเจ็ด
ต่อยี่สิบสามให้เปลี่ยนหลักเกณฑ์ได้
มีการจ่ายหรือทุจริตกันอย่างไรบ้าง
มีสถานีหัวนี่คือบริษัทที่ไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติ
แต่ยังยื่นขอหลักเกณฑ์ได้เพื่อให้บริษัทนี้เข้าหลักเกณฑ์เพียงบริษัทเดียว
รวมถึงสถานีเงินทอนสามหมื่นล้าน เข้ากระเป๋าใครที่สิงคโปร์
คุณชูวิทย์บอกมีสถานีที่เป็นชื่อ ที่กระเป๋าที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นชื่อธนาคารด้วย
แล้วก็มีสถานีปลิวเปิดประมูลรอบสองกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่
ต้องเคยเป็นคู่สัญญากับรัฐบาลไทยเท่านั้น
จึงเหลืออยู่เพียงแค่บริษัทเดียวเท่านั้นที่จะได้ไป ค่ะ
อกผม ผมไม่ได้มาให้เลือก แต่อยู่ข้างผม เพราะวันนี้เนี่ยผมจะทำให้ประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ให้ได้ ไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่นักการเมือง มันล้วนโกหกทั้งเพ
สถานีเงินทอน สามหมื่นล้านเข้ากระเป๋าใคร ที่สิงคโปร์ ธนาคาร
กำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ ต้องเคยเป็นคู่สัญญากับรัฐบาลไทยทั้งนั้น
จึงเหลืออยู่บริษัทเดียว มันล็อกสเปคกันแบบทุเลศทุลัง โอ้โหเรียกว่า

ไฟกระพริบนะฮะ ใช่ค่ะก็ของขนมาเต็มขนาดนั้น
ตั้งแต่เรื่องเล็กไปถึงโครงการใหญ่นะครับที่คุณชูวิทย์บอก
ต้องเปิดโปรงเรื่องของการทุจริตนะฮะ

บอกอะไรบอกให้มาจับเลย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ นี่ไงนี่ไงมานี่มาเลยเนี่ย
เปิดเผยเรื่องราวต่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ
คุณชูวิทย์ก็พยายามจะโทรศัพท์ไปหา
เด็กประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับ
บอกต้องการเอาหลักฐานต่างไปให้นายก
เพราะนายกบอกว่าถ้าผมมีอะไรเนี่ยให้มาบอกนะ นี่วันนี้ก็มาแล้วนี่ฮะ
โทรใหญ่เลยเห็นไหม สุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับทีมงานของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ก็ให้ นายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์ ซึ่งเป็นทีมของทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เชิญคุณชูวิทย์เข้าไปด้านในธรรมเนียบรัฐบาล
ค่ะ อ่านี่ฮะ นี่ครับ ตอนนั้นรออยู่หน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ก็เข้าไปด้านในแล้วได้เจอกับบิ๊กตู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
วันนี้คุณชูวิทย์บอกได้เข้าไปด้านในแล้วจะไปหาบิ๊กตู่เอาข้อมูลไปให้
ซึ่งเข้าไปข้างในธรรมเนียบเนี่ยนะฮะ วันนี้ไม่ได้เจอกับนายกนะฮะนายกติดประชุมคอรมอ

ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติด้วย
คุณชูวิทย์ก็ถือทงชาติไทยนะฮะเดินเข้าธรรมเนียบเลยนะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าหากนายกบอกว่าตัวเองเป็นคนสุจริต
ก็ต้องจัดการกับเรื่องทุจริตต่างให้ได้
และหากพลเอกประยุทธ์อยากจะกลับมาเป็นนายก
อยากจะมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง แม้จะเป็นนายกได้อีกแค่สองปี

ผมมีผมก็โทรแจ้งบอกว่าเออผมมีนะผมมีหลายหลายเรื่องเลยที่เมื่อกี้บอกคุณเนี่ย
เมื่อกี้ก็คือภาพที่ได้เจอกับคุณพีรพันธ์นะครับนี่ฮะ
นำหลักฐานต่างมาให้คุณพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์เลขาธิการนายมนตรีนะครับ
บอกว่าจะนำเรื่องราวข้อมูลต่างที่ได้จากคุณชูวิทย์
ไปส่งมอบให้กับพลเอกประยุทธ์นะครับ
และหลายเรื่องที่คุณชูวิทย์เปิดเผยข้อมูลมาเนี่ย
คุณพีรพันธ์บอกว่าความจริงนายกเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างไปติดตามเรื่องบ้างแล้ว
ทีนี้คุณชูวิทย์เปิดเผยเรื่องการทุจริต
หรือว่าความไม่โปร่งใสเรื่องของรถไฟฟ้าด้วยใช่ไหม

คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

บอกว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์เปิดเผยมาเนี่ย
สามารถชี้แจงได้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบไปดูรายละเอียดก่อน
คุณชูวิทย์พูดถึงประเด็นไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วจะมีการแถลงจะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง